ก่อนพ่อกับแม่ไปกินข้าวก่อน มาลงมา

ก่อนลูกจะตามแบบนี้ไม่ได้

พ่อกับแม่ไปกินข้าวก่อน

ยว มาเร็วไป เก่งของแม่ มาของเก่งของแม่
เอา ไม่ได้เร็วมาทางนี้ ลงมาก่อนนะเร็วเร็วเร็วไปดูเร็ว ไปดูใคร
มาก

อย่างนั้นยอมแต่ให้ลงไม่ลง

ง นี่นะคะ ตัวร้าย

กินข้าวขอบคุณครับ
กินข้าวขอบคุณครับ

กินข้าวขอบคุณครับ
กินข้าวขอบคุณครับ

กินข้าวก่อน

มันไปทุกที่ไม่ได้

ไม่ได้ มาลงมา

นะ นะเดี๋ยวค่อยไปยังไม่

นะเร็ว พ่อกับแม่ไป
กินข้าวก่อน อ้วนรอ

เดียว จะบ้า
ไป ไปครับ มา

ถือไว้

เก่งของแม่ มาคนเก่งของแม่ นี่
แล้ว
ไม่เอา ไม่ได้เร็วมาทางนี้ ลงมาก่อนนะเร็วเร็วเร็วไปดูเร็วเร็วเร็วไปดูใคร

ไปดูดิ ไป โดนหลอก โดนหลอก ไปมาเร็ว

หลอก ใครมาไม่รู้

ให้แม่เร็ว มาดูก่อนเดี๋ยวบ้าน

อนเดี๋ยวค่อยไปพร้อมบิว ป่ะป่ะป่ะลงมาเร็วเร็ว

โดนหลอก โอ้โห
ดูมัน นู่น

ให้ลงไม่ลง หลาย

ตัวตึงเลย สตาร์ทรถไม่